สวัสดีครับติดตามข่าวกีฬากับผมเกริกชัยคุณโทนะครับ
ไปเริ่มที่หลังเกมกันหน่อยนะครับวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม
เอาชนะเกาหลีใต้ไปสามต่อศูนย์เซตเลยนะครับทำให้โอกาสที่จะเข้ารอบเป็นแปดทีมสุดท้ายนะครับ
ค่อนข้างจะสดใสมากนะครับ
เมื่อวานนี้นะครับก็เป็นเกมนัดแรกสนามสามแข่งขันที่ประเทศบังโกเลียนะครับ
ก็เป็นไปตามคาดครับวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยเอาชนะเกาหลีใต้ที่ฟอร์มอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
ในรายการนี้ไปสามเซตรวดเลยนะครับ ยี่สิบห้าต่อสิบเอ็ด ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด
ซึ่งเกมนี้สาวไทยทำได้ดีในเรื่องของการบล็อกนะครับมีสติในการบล็อกไปถึง สิบเจ็ด แต้ม
ขณะที่เกาหลีใต้บล็อกไปเพียงแค่หกแต้มส่วนผู้เล่นที่ทำคะแนนสูงสุดนะครับ
ก็คือบุ๋มบิ๋มชัชจุออนโมกศรีนะครับ สิบสี่ คะแนน ตามด้วย เพียวอัชรพร คงยศทำไป สิบ สาม คะแนนนะครับ แต่เรื่องกลยุทธ์อย่างอื่น ค่อนข้าง ที่จะ หนึ่ง ปี นะครั
หลัง เกม ครับโค้ช ด่วน ก็ กล่าวว่าเกมกับ เกาหลีใต้ไทยทำเรื่องเสิร์ฟได้ดีนะครับ ทุกคน ไปนิดนึงในเรื่องกระบวนการ ที่เราต้องทำนะครับ ใน
แต่เรื่องกลยุทธ์อื่นนะครับยังคงหนืดไปนิดนึงนะครับ
ยังต้องปรับปรุงนะครับถ้าเป็นแบบนี้เกมที่จะพบกับโดมินิกันคงจะเป็นเกมที่ยากนะครับ
เพราะว่ามีรูปร่างค่อนข้างที่จะสูงกว่าเกาหลีใต้ฉะนั้นไทยต้องเล่นให้เร็วกว่านี้
ส่วนอัชรพรคงยศก็กล่าวว่าหากไทยทำได้ตามแผนการเล่นที่วางไว้แล้วก็โฟกัสแค่ทีมตัวเองนะครับ
ก็จะทำให้ผลงานนั้นออกมาดีในทุกเกมนะครับ คือเราโฟกัสทีมเราไงคะ
เราโฟกัสระบบของเรา เราก็เลยแบบ ถ้าเกิดทีมเราเล่นดีเราโอเค
เราไม่ได้สนใจคู่ต่อสู้ คือแบบตอนเนี้ยเราโฟกัสทีมเรา
ถ้าเราทำได้ตามที่โค้ชเขาวางไว้อะค่ะ ตัวเราโอเค ตัวทีมโอเคค่ะ
ตอนนี้หนูหนูแบบทุกคนโฟกัสแค่ทีมตัวเองค่ะ ดูตารางคะแนนการลุ้นเข้ารอบสุดท้ายของทีมชาติไทยกันหน่อยนะครับ
สถานการณ์ตอนนี้หากไทยที่ตอนนี้อยู่อันดับแปดมีสิบห้าแต้มเอาชนะโดมินิกันอันดับสิบเอ็ดที่มีอยู่เก้าคะแนนแบบสามต่อ
แบบสามแต้มเลยนะครับก็คือชนะสามต่อศูนย์หรือสามต่อหนึ่งเซตนะครับแล้วก็โปแลนด์เนี่ยอันดับสิบเอ็ดแพ้จีนนะครับ
โปแลนด์แล้วก็โดมินิกันก็จะหมดสิทธิ์แซงไทยทันทีนะครับส่วนคู่แข่งที่จะมีลุ้นในการเข้ารอบกับทีมไทยก็คือ
แคนาดาครับเพราะว่าตอนนี้อยู่อันดับเก้ามีสิบสองคะแนนนะครับ
ก็ย้ำกันอีกทีนะครับโปรแกรมวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยในศึกเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสอง
ก็จะเป็นนัดที่สองนะครับพบกับโดมินิกันทีมอันดับเก้าของโลก
เย็นวันนี้นะครับเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
ส่วนอีกรายการครับวอเล็กบอลหญิงปรินเซสครับ
ครั้งที่ยี่สิบเอ็ดนะครับที่จังหวัดนครปฐมแข่งขันแบบพบกันหมด
นัดสุดท้ายวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี
พบกับอินเดียเกมนี้สาวไทยโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมนะครับ
ชนะอินเดียสามต่อสองเซตนะครับ
ต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบสอง ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง สิบแปดต่อยี่สิบห้า และ สิบห้าต่อสิบสาม ครับ
สาวไทยก็คว้าชัยห้าเกมรวดก็คว้าแชมป์ไปของนะครับ
สำหรับวอเล็กบอลหญิงเยาวชนรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบปีนะครับ
ก็เตรียมเดินทางไปแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสอง
ที่ประเทศคาซักสถานระหว่างวันที่ สี่ ถึง สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะครับ

เมื่อวานี้มีการแถลงข่าวความพร้อมโดยจะกลับมาแข่งขันนะครับ

ก็เป็นลีกเดียวแห่งเดียวในโลกนะครับที่ทำแบบนี้
เพื่อตรวจสอบการตัดสินใน ห้ากรณี
ก็มีในเรื่องของระบุตัวผู้เล่นนักเตะผิดคนนะครับ
ตรวจสอบว่าเป็นประตูหรือไม่เป็นประตู

การตัดสินให้หรือไม่ให้จุดโทษ
แล้วก็ห้าครับการทำประตูในช่วงคาบเกี่ยวก่อนหมดเวลานะครับ
โดยทางนายอดีศักดิเบนจสิริวัลอุปนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ก็เปิดเผยว่าการแข่งขันในรูปการณ์นี้นะครับ
เบื้องต้นเนี่ยได้รับแจ้งมาว่า
ทุกสโมสรจะสามารถเปิดให้แฟนเข้าชมได้ถึง เจ็ดสิบห้า
ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าพอใจนะครับ